คุณผู้ชมข่าวแรกของเรานะคะพาไปดูคุณแม่คนนี้เลย
คุณตุ๊กชนกวนันนะคะเรียกว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยไม่เข้าใครออกใครจริงค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะเธอเจอกับสิ่งนี้คุณผู้ชม

เพราะว่าเกิดปัญหาเรื่องเงินนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวมาร่วมอีเวนต์นะคะงานงานหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ค่ะว่าถูกอดีตผู้ช่วยส่วนตัวยักยอกเงินไปเป็นจำนวนหกหลักด้วยกันค่ะ

พอทราบเรื่องนี้นะคะหลังจากน้องสาวเข้ามาช่วยดูแลเรื่องบัญชีให้นะคะ
ซึ่งได้มีการพูดคุยโดยตรงกับอดีตผู้ช่วยคนดังกล่าวแล้ว
เดิมทีนะคะเหมือนเรื่องจะจบด้วยดีแต่วันที่นัดมาคืนเงินกลับติดต่อไม่ได้
บล็อกหมดทุกช่องทางค่ะเจ้าตัวจึงตัดสินใจแจ้งความนะคะ
พร้อมฝากบอกถึงคู่กรณีว่าหากเข้ามาคืนเงินตามที่ตกลงเจ้าตัวก็พร้อมจบเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
เอาเป็นว่าเป็นความผิดพลาดจากการทำงานแล้วกันมันก็จะมีส่วนที่ไม่โปร่งใสด้วย
แล้วก็มีส่วนที่เป็นเรื่องผิดพลาดแล้วก็ตัวเลขไม่ตรงก็เป็นหกหลักค่ะ
สุดท้ายเรื่องมันก็แบบมันไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้องสาวมาดูบัญชีมาตรวจสอบให้
ถึงได้เห็นตัวเลขว่ามันเหมือน ไม่ไม่ตรงอยู่อยู่ในขั้นตอนทำรูปคดีนี่แหละค่ะ
อยู่ในขั้นตอนแบบว่าคุณตำรวจน่าจะแบบอยู่ในช่วงออกหมายหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตทีจริง
จริงแล้วก่อนหน้านี้มีการเคลียร์แบบปกติแล้วก็นัดวันจ่ายสตางค์แค่นั้นก็จบ
จริงเราไม่ได้อยากให้เป็นกฎหมายเพราะว่าเราเองก็ยุ่งเรื่องลูกไม่ใช่บุคคลที่เราอยากจะมีปฏิสัมพันธ์มากนะ
เพราะฉะนั้นจริงแล้วว่าจ่ายสตังค์เราก็จบตั้งนานแล้ว
คำเดียวที่บอกเขาคำสุดท้ายคือเขาไม่ได้อะไรน้อยกว่าแพลวภูมิเลยเพราะฉะนั้น อย่าอย่าทำแบบนี้กับใครเลย
พี่ตุ๊กว่ามันบาปกรรมมันมีจริงมากแล้วคนเราจะแบบถ้าทำแบบนี้ไม่มีวันได้ดีจริง
พี่ตุ๊กเชื่อมากมากอะไรอย่างนี้

ต้องถึงขั้นไปฟ้องไปฟ้องกันคนกันเองทั้งนั้น